ไปเจ้าหน้าที่กู้ภัยถึงขั้นหนีกระเจิง
เราดึง เฮ้ย เออมา

เอาคุณไปอยู่ไหนแล้ว

โอ้ย

เอ้าขึ้นสิอยู่ทำไมแล้ว

เห็นหนีกันแทบไม่ทันเลย

ก็หัวเราะกันหนักมาก
คุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะคะ
การที่คนเราจะต้องหนีกระเจิดกระเจิงขนาดนี้
เพราะว่าเจอเจ้าตัวเงินตัวทองด้านล่าง
แล้วตัวเงินตัวทองเนี่ยมันจะต้องตัวขนาดไหน
พี่เขาถึงพุ่งขึ้นด้วยความเร็วขนาดนี้

คุณคะตัวที่มันอยู่ในบ่อเนี่ย
อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ

ใช่อันนี้คือจมอยู่ครึ่งหนึ่ง

คุณพี่ท่านนี้เขาบอกว่าเขาไม่สามารถจับมันขึ้นมาได้อะ

สุดท้ายก็ต้องแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ร่วมกับตันยูที่ชำนาญการกว่านี้

วิธีการของคุณพี่ก็คือใช้เชือกอะค่ะ
คล้องบริเวณลำตัวของเจ้าตัวเงินตัวทอง

เล่เฮ้ยเอ้ยเอ้ย

นี่ตัวเงินตัวทองหรือจอละเข้คะ

ถ้าเจอแบบนี้เอาจริงหนีก่อนนะ
แต่ก็ต้องขอบคุณคุณพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยแล้วกันนะคะ

ไม่รู้กินอะไรในบ่อน้ำลงไปถึงอ้วนขนาดนี้
ดูสิสงบนิ่งเหมือนจราเข้เลย
ใหญ่มากเลยคุณลูก

ทำใจดีนะคุณ